ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมค่ะเข้าตลาดกันดีกว่าไปอัปเดตราคาสินค้ากันค่ะวันนี้นะคะราคาของเนื้อหมูปรับลงมาแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมเท่าเดิมค่ะเนื้อแดงวัวก็สองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาอาหารทะเลกันหน่อยปลากระพงขาวหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะกุ้งแชบ๊วยสามร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
หมึกกล้วย สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนหอยแครงวันนี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม